มาดูความคืบหน้าเรื่องของสวยนะฮะโรงงานหมูยอที่ตำรวจไปเรียกรับสวย
ก็มีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีหลักฐานเป็นสลิปโอนเงินด้วย
ผู้บังคับบัญชาก็สั่งให้แก๊งตำรวจนอกรีดพวกนี้แหละหยุดปฏิบัติงานไปก่อนนะครับ
นี่ฮะเป็นภาพวงจรปิดนะครับบันทึกเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจนั่งรถเข้าไปจอดที่หน้าสำนักงานโรงงานลูกชิ้นหมูยออรินชัยหมู่สิบเจ็ด
ที่บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
แล้วก็เข้าไปจับกลุ่มนายสุเทพแก้วเวียงชัยเจ้าของโรงงานข้อหาสินค้าไม่มีออย
เรียกเงินตอนที่จับกลุ่มในเจ็ดหมื่นบาทแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี
พร้อมกับเรียกเก็บสวยเดือนนะเดือนละห้าพันด้วยนะฮะเหตุเกิดในสามกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในโรงงานแล้วก็มีการให้คำแนะนำเจ้าของโรงงานกันไป
เรื่องของการส่งเอกสารการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง
ดำเนินการไปอย่างถูกต้องกันก่อนนะครับ ทีนี้ก็ไปคุยกันกับทางด้านของนายสุเทพ
นายสุเทพเป็นผู้เสียหายบอกว่าถ้ามีตำรวจเรียกไปให้ปากคำ
ให้ข้อมูลที่โรงพักก็จะไปกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดอุดรธานี
คงไม่กล้าไปตามลำพังเพราะกลัวและกลัวจะถูกเรียกเงินอีกนะครับ
โดยระหว่างที่ผู้เสียหายพูดคุยกันกับผู้สื่อข่าวก็มีโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาหาผู้เสียหาย
โดยอ้างว่าผมเป็นตำรวจนะฮะเป็นตำรวจยศพลตำรวจตรีขอพูดคุยลักษณะเหมือนเป็นการต่อรอง
บอกว่ายุติเรื่องราวทั้งหมดได้ไหมให้ยุติเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ทำให้ผู้เสียหายก็กลัวขึ้นมาอีกเกิดความกลัวเป็นอย่างมาก
และปฏิเสธที่จะไม่ให้สัมภาษณ์อย่างเด็ดขาดก่อนจะกลับเข้าไปเก็บตัวเงียบในบ้านอีก
ส่วนทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสันธานอินทรจักรนะฮะเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันกับผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ก็ได้รับรายงานเรื่องดังกล่าว
มีการเรียกรับผลประโยชน์ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อน
เนื่องจากว่ามีหลักฐานเป็นภาพในกล้องวงจรปิดมีสลิปการโอนเงินแล้วก็พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ตรวจสอบจากฝ่ายสปกว่ามีเรื่องนี้เข้ามาไหมก็ได้รับแจ้งว่ามีเรื่องนี้เข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ตรวจสอบกับชุดปฏิบัติการนะครับว่าเป็นเรื่องจริงแค่ประการใดแต่ก็ได้เห็นข้อมูลว่ามีการเรียกรับทรัพย์สินและก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ซึ่งคงจะต้อง นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทางผู้กำกับเมืองจะรายงานเป็นข้อเท็จจริงขึ้นมา
แล้วก็จะได้นำเสนอผู้บังคับการนะครับเพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินการทางวินัยและทางปกครอง
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นตำรวจจริงสองนาย
ส่วนอีกสี่นายนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นตำรวจจริงหรือไม่นะครับ
โดยผู้บังคับบัญชาสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ทั้งหมด
หากเป็นตำรวจจริงจะดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงต่อไป
และมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
รวมรวมหลักฐานส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ

คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.
ทำการสอบสวนในฐานความผิดร่วมกันปฏิบัติหน้าที่
โดยทุจริตและร่วมกันกันโชคทรัพย์
ในกรอบระยะเวลา สามสิบ วันต่อไปนะครับ